นี้โลกเต็มมากเยอะมาก
อะอะเอาเลย เยี่ยวแตก
เดี๋ยวก็ได้

โอ้ยดูเล็บมัน แล้วทำไมต้องทำวิดีโอด้วยอะ รับ
ไปรับลูกก่อนดีกว่า อะไรอะ เขาก็ทิ้งกันเหรอ พับมาครับ มันเป็นแมวดาวพี่
แมวสัตว์สงวน อ้าว เขามาทิ้งเหรอหรือไง มันเป็นลูกมันนะพี่